นี้ค่ะญาติก็ทำใจไม่ได้เหมือนกันนะคะ
ปกติช่างตัดผมเนี่ยเขามีกรรไกรไว้ตัดผมเนาะ
แต่ว่าช่างตัดผมรายนี้ค่ะเอากันไกลไปแทงคนอื่นตายค่ะ
ตายคางานบุญด้วยปักเข้าไปนี่ตัดคั่วหัวใจเลยนะคะ
ญาติคือวันนี้ต้องไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ

เนี่ยค่ะคือต้องทำพิธีทั้งน้ำตาเลยนะคะ
นี่แม่แล้วก็ภรรยาของนายออฟออฟดานุพรชาริคานวัยยี่สิบห้าปี
ร้องไห้ แบบน้ำตาจะเป็นสายเลือดอยู่แล้วอะค่ะ
ทำใจไม่ได้เลยที่นายออฟเนี่ยถูกในรัฐวัยสี่สิบสี่ปี
ช่างตัดผมคว้ามีดแทงหน้าอกซ้ายตัดคั่วหัวใจนะคะ
แล้วก็มานอนเสียชีวิตอยู่ตรงจุดนี้

ที่เขาเอาสวิงมาช้อนเนี่ยตามความเชื่อของชาวอีสานเนาะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะห้าพฤศจิกายน

แล้วก็เอาสวิงมาทำพิธีตามความเชื่อด้วย

เราส่งคุณจ๋าแจ่มสีลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังนึง

ปิดมาด้วยค่ะเป็นนาทีหลังเกิดเหตุแล้วจะเห็นในรัฐที่
เป็นผู้ต้องหาเนี่ยถอยรถกระบะของตัวเองออกมาแล้วก็เร่ง
เครื่องหนีไป ลองดูนะคะ นี่ค่ะรถของผู้ก่อเหตุเราทำเป็น
ลูกศรสีแดงเอาไว้อยู่ทางด้านซ้ายนี่ ถอยรถสีดำออก
มาแล้ว แล้วก็ ขับออกไปเลยค่ะ กล้องวงจรปิดอีกมุมนึงเป็น
นาทีที่ในรัฐคนก่อเหตุขับไปที่คลองหมู่บ้านห่างจากจุด
เกิดเหตุสิบกิโลเมตรเพื่อทิ้งมีดนะคะ นี่ค่ะรถมาแล้ว หลังจาก
ทิ้งมีดเสร็จก็ขับรถหนีไปทางจังหวัดมหาสารคามค่ะ คุยกับ
เจ้าของบ้านหลังที่เกิดเหตุนะคะเขาบอกว่าคนตายเนี่ยเป็นหลาน
เขยคนใหม่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านแค่สี่เดือนเอง
ส่วนในรัฐนี่ก็เป็นหลานเหมือนกัน ก็ยังงงอยู่ว่า
สองคนนี้ไม่ได้รู้จักกันเลยแล้วมาฆ่ากันตายได้ยังไง
ทะเลาะยังไม่เคยจะทะเลาะกันด้วยซ้ำก่อนเกิดเหตุเนี่ย
นอนอยู่ในบ้านแล้วก็รู้ว่าหลานเคยกับหลานชายนั่งดื่มเหล้ากัน
หลังจากที่งานบุญเลิกคือเหมือนนั่งกินกันต่อที่หน้าบ้านอะ
ติดลมอารมณ์อย่างนั้นอะแต่เขาไม่ได้นั่งวงเดิน
ว่าเขาไม่รู้จักกันนั่งคนละวงแล้วสักพักนึงได้ยินเสียงบอก
อ๊อฟถูกแทงเดินออกมาดูอ้าวอ๊อฟโดนแทงตายไปแล้ว
ส่วนรัฐก็หนีไปแล้วค่ะ เมื่อวานก่อนเกิดเหตุเนี่ย
บอกว่าที่บ้านจัดงานทำบุญทั้งสองคนก็มาร่วมงานด้วย
พองานเลิกในรัฐเนี่ยไปดื่มเหล้าอยู่บนแคร่ไม้พร้อมกับเพื่อนอีกสองคน
ส่วนในออฟผู้ตายกับเพื่อนอีกสามคน
ก็ไปนั่งดื่มเหล้าบนแคร่ไม้อีกที่หนึ่งอยู่ห่างกันประมาณยี่สิบเมตรอยู่อย่างนี้ค่ะ
ในรัฐเมาหนักมาก ตะโกนหาเรื่องขึ้นมาบอก
อยากมีเรื่องอะอยากตีคน แล้วก็ไปเอามีดปลายแหลมที่รถกระบะของตัวเอง
ปรีเข้าไปหาเรื่องวงเล่าของนายออฟค่ะ นายออฟก็ถามบอกใครจะเอา
เท่านั้นแหละ รัฐแทงมีดเข้าไปที่หน้าอกนายออฟหนึ่งครั้ง
จังหวะนั้นออฟเอามือกุมหน้าอกแล้วพูดขึ้นมาบอก
อะไรวะนี่ไม่ได้รู้จักกันเลยแล้วตายนะคะ
บ่ายวันนี้ตำรวจจับตัวในรัฐได้แล้วนะคะที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยที่มหาสารคามค่ะ
นำตัวไปสพธเมนชัยที่เป็นเจ้าของพื้นที่ ทีมข่าวก็พยายามจะขอสัมภาษณ์นั่นแหละ
บอกคุณทำทำไมมันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้จักกันคุณฆ่าเขาตายทำไม
รัฐไม่ตอบคำถามอะไรเลยนะคะ พอตำรวจคุมตัวไปสอบปากคำเสร็จ
ก็คุมตัวขึ้นรถตู้ไปจุดทิ้งมีดชี้จุดเสร็จก็จะนำตัวไปจุดเกิดเหตุ
แต่ก่อนขึ้นรถรัฐพูดขึ้นมาบอกว่า
ที่เราแทงเขาเนี่ยคือเขาถอดเสื้อออกใช่ไหม?
เจอทางคนตายแหละ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมขอไม่ตอบนะครับเดี๋ยวไอ้
จะฝากไปขอขอโทษทางญาติผู้ตายนะครับ แต่ว่าคนตายก็เป็นหลานหลานพี่ด้วยใช่ไหม
อันนี้ผมไม่รู้มาก่อนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตพูดแค่นี้นะครับผมครับ
เป็นมีดอะไรคะที่เราอันนี้ไม่แน่ไม่แน่ใจครับ
พอดีมัน ครับขอขออนุญาตพูดแค่นี้ครับ วันนั้นพี่เมาไหมคะพี่ เมาครับเมาครับ
กินเหล้าตั้งแต่กี่โมงพี่ ตั้งแต่เย็นอีกวันหนึ่งแล้วก็มาสว่างนะครับ
กินร่วมกันกับทางผู้ตายเหรอคะ ไม่ครับไม่ครับ
กินเหล้าข้ามวันเลยค่ะ กินเหล้าแต่เย็นอีกวันหนึ่งยันสว่างแล้วมากินต่อที่งานบุญ ครับ
อยากขอโทษญาติผู้ตายแต่ยังตอบอะไรไม่ได้เพราะเมา
ทำแผนเสร็จปุ๊บตำรวจนำตัวไปจุดเกิดเหตุนะคะ
ครอบครัวผู้ตายก็มารอดูการทำแผนด้วย
ตำรวจก็เลยต้องเข้าไปเจรจาไม่ให้ญาติเข้ามารุมประชาธรรม

เขาก็ตะโกนด่าสาบแช่งกันนั่นแหละ อยากจะเข้ามารุมประชาทัณฑ์กันอยู่เหมือนกัน ครับ
แต่ก็มีการห้ามปรามกันเอาไว้เพราะอย่างที่บอกว่า
ไม่ได้ทำเพื่อปกป้องผู้ต้องหาหรอกนะไอ้ที่ห้ามห้ามไม่ให้รุมประชาธรรม

กลายเป็นว่าทางฝั่งครอบครัวหรือฝั่งญาติที่มารุมประชาธรรม
ก็อาจจะโดนคดีทำร้ายร่างกายไปด้วยนะคะ

มันมาอ้างว่าออฟเนี่ยไปด่าทอมันก่อน

ปกติแล้วอ๊อฟไม่ใช่คนด่าทอใครเลย
แล้วอ๊อฟเพิ่งมาอยู่ที่นี่ได้แค่สี่เดือนเอง
คนนี้ยังไม่รู้จักกันด้วยซ้ำออฟจะไปด่าเขาได้ยังไง ทีมข่าวไปที่บ้านของนายออฟนะคะที่เป็นที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพค่ะ คุณแม่ของออฟบอกไม่คิดเลยจริงๆว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้น
แม่แม่โกรธมากอยากจะถามว่าทำลูกแม่ทำไม
ประเด็นคือ ออฟกำลังจะแต่งงานปีหน้านี้แล้ว

ไปคุยกับฝั่งฝ่ายหญิงเอาไว้เรียบร้อยแล้วอะ
ไปขอเข้ามาเป็นมั่นเป็นเหมาะว่าจะแต่งงานกัน
แล้วเนี่ยออฟต้องมาตายแบบนี้
แล้วออฟเนี่ยมีลูกติดหนึ่งคนด้วย

มีลูกสาววัยแปดขวบ

สิ่งที่ย่าต้องคอยตอบคำถามหลานคืออะไร

เมื่อไหร่พ่อจะตื่นทำไมพ่อนอนหลับนานจัง
ย่าบอกไม่รู้จะตอบยังไงจริงค่ะ
ส่วนตัวอยากให้คนก่อเหตุมาขอขมาหน้าศพ

คงถูกลุมกระทืบจากญาติแน่

ทำไมเขาไม่คิดเห็นเราบ้าง
โหดร้ายมาก
เขาก็เป็นเหมือนเป็นเสาหลักของบ้านอะ
ช่วยพ่อแม่ทำงานแล้วก็ส่งลูกสาวเรียนอะ

เขาบอกว่าพ่อไปเป็นเทวดาบนสวรรค์

พยายามจะวิ่งมาหาเธอเพื่อขอความช่วยเหลือ
แต่ไม่ทันเธอบอกเธอเห็นเลยว่าออฟเนี่ยล้มลงต่อหน้าต่อตา

เธอพูดด้วยแบบสีหน้าที่เครียดแค้นนะ

อยากให้ตำรวจทำตามกฎหมาย
อยากถามทำไมถึงทำแบบนั้น

อืมอืมมันมันโหดร้ายเกินไปไงสำหรับเรา
โกรธมากไหมคะอืมอืม
มันเหมือนทุกอย่างมันรวดเร็วเกินไปหรือว่ายังไงสำหรับเรา

ไม่เคยร้ายใครเลย
พี่สาวของในรัฐคนก่อเหตุก็บอกว่าเธอไม่รู้เรื่องเลย
ที่ผ่านมาน้องชายก็ไม่เคยบอกไม่เคยเล่าอะไร
ช่วงที่น้องชายหนีเนี่ยเธอก็พยายามติดต่อจนรู้ว่ามุ่งหน้าไปที่มุกดาหาร
ก็เลยบอกตำรวจแล้วทำให้ตำรวจจับตัวได้ในที่สุด
ก่อนหน้านี้น้องชายมีอาชีพเป็นครูอัตราจ้างก็นิสัยดีนะ
นี่เพิ่งจะกลับมาเปิดร้านตัดผมที่บ้านได้แค่ไม่กี่เดือนเอง
แล้วก็ถามนะว่าแล้วนี่จะประกันตัวไหม
เธอบอกว่าขอคุยกับครอบครัวอีกครั้งหนึ่งก่อนก็แล้วกัน
แต่ยังไงก็ตามเนี่ยเธอบอกเธอจะเดินทางไปที่งานศพ
แล้วก็อยากจะขอโทษแทนน้องชายด้วยสำหรับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
เบื้องต้นนะคะในรัฐโดนแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ตำรวจจะนำตัวไปสอบปากคำอีกครั้ง
แล้วก็จะส่งตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดบุรีรำนะคะ